ส่วนช่วงนี้เนี่ยนะคะคนค้าขายขายไม่ดีอยู่แล้วค่ะ
โจรใจบาปมันก็ยังใจบาปอยู่ดีค่ะไปชิงทรัพย์คนที่เขาออกไปทำงานนอกบ้าน
เป็นสาวยาคูอยู่จังหวัดเยอะโสธรนะคะ
ช่วงกลางวันค่ะออกไปนอกบ้านค่ะกลับมาบ้านช่วงบ่าย
อ้าวข้าวของที่สะสมไว้จากการทำงานสามสิบปี หายเกือบหมดเลยเนี่ย
ยังอยู่ในชุดปฏิบัติหน้าที่สาวยาคูอยู่เลยแล้วกลับมาที่บ้านพังงะแบบนี้เลยค่ะ
ข้าวของมันกระจุยกระจายกระจัดกระจายแบบนี้ไปหมดเลยแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจสพเมืองเยอะโสธรก็เข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบห้า ตำบลในเมืองอำเภอเมืองยโสยโสธรค่ะ
หน้าต่างห้องพบร่องรอยถูกงัด ภายในห้องข้าวของเสื้อผ้ากระจัดกระจาย
ตรวจสอบทรัพย์สินเบื้องต้นที่หายไปค่ะคุณผู้ชมฟังนะคะ
ทองรูปภัณฑ์ยี่สิบบาทแหวนเพชรหนึ่งวงพระเลี่ยมทองผ้าถุง
เสื้อผ้าจำนวนหนึ่งมูลค่ารวมประมาณสามแสนบาท
ที่โจรใจบาปมันได้ไปเนี่ยนะคะ นางสาวสารพีชัยพักอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้เสียหายเป็นเจ้าของบ้านค่ะบอกว่าเธออาศัยอยู่บ้านหลังนี้
กับแฟนอยู่กันสองคนค่ะช่วงเช้าจะออกไปขายยาคู
แล้วก็จะปิดบ้านเอาไว้แบบนี้เป็นประจำวันเกิดเหตุก็ไปขายยาคูไงคะ
ช่วงเช้ากลับมาบ้านช่วงเที่ยงเปิดบ้านเข้ามา
เห็นข้าวของถูกลื้อกระจัดกระจายเต็มไปหมดตกใจค่ะ
ออกมาเรียกเพื่อนบ้านให้เข้ามาช่วยดูพอเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพบว่า
สินถูกขโมยไปแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยเธอบอกแบบนี้
เพราะว่าทองที่หายไปตั้งยี่สิบบาทเนี่ยนะแหวนเพชร
ซื้อกับแฟนเก็บเล็กผสมน้อยมาตลอดสามสิบปีการทำงาน
ฟังเสียงเธอค่ะ อยู่มาเกือบสามสิบปี
ไม่เคยโดนครับ ไม่เคยโดนจอดไว้รถไว้หน้าบ้านก็ไม่เคยโดนขโมย ครับ
จับได้เนี่ยเรามีค่ารางวัลนำจับให้ ค่ะมีรางวัลนำจับให้ค่ะ
อยได้ของกลางคืนมาด้วยนะคะสักนิดก็ยังดีเนาะ
จะให้รางวัลค่ะคนที่นำจับ ทุกคนเลยนะคะ ซึ่งค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ก็ได้เกิดเหตุคนร้ายบุกงัดบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงไปเหมือนกัน
และบ้านหลังก่อนที่จะมาเกิดเหตุบ้านของสาวยาคูเนี่ย
บ้านหลังนั้นเสียทรัพย์สินไปกว่าหนึ่งล้านบาทตำรวจตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำ
ฝากตำรวจด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะ
เงินเนี่ยเป็นของหายากและยังจะมาหายไปแบบนี้อีกอะ